เราก็จะเข้าสู่ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อย
ปีขานต้องขานรับความสุขกันซะหน่อย
คุณผู้ชมฮะอย่างที่เห็นเป็นพาดหัวรัฐ
เตรียมแจกของขวัญปีใหม่
พันห้าร้อยหกสิบห้าเพราะวันนี้มีการประชุมครม.ค่ะกันนะครับ
แต่ละกระทรวงก็นำเสนอแผนงานกันเข้าไป
บอกว่าจะมอบอะไรเป็นสิ่งดีให้กับประชาชนดี
ใช่นี่เราก็รอคอยนะจริงเพราะว่านายกสั่งให้การบ้าน

กระทรวงจะต้องมีของขวัญปีใหม่ให้กับคน
แต่เท่าที่เห็นแต่ละกระทรวงก็ทำแผนมาเยอะเหมือนกันนะ นะ ใช่
มีแผนงานในการช่วยเหลือประชาชนดูแลประชาชนเยอะแล้วครับ
วันนี้แหละครับอย่างที่บอกไปหลายกระทรวงเนี่ย
มาตรการในการที่จะช่วยเหลือดูแลประชาชน
เป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนนะครับ

เพื่อการพิจารณาอนุมัติแผนงานของแต่ละกระทรวงนะครับ
เรามาไล่ดูกันหน่อยว่าแต่ละกระทรวงมีอะไรบ้าง

โดยกระทรวงการคลังจะเสนอมาตรการของขวัญปีใหม่

หยิบยกมาบางส่วนนะคุณนะหยิบมาหมดไม่ไหว
เช่นมาตรการผ่อนดีมีคืนของธนาคารรัฐ
ที่จะมอบให้กับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนดี
โดยจะคืนให้รายละไม่เกิน หนึ่งพัน บาทครับ

แล้วก็มาตรการช็อปดีมีคืนของกระทรวงการคลัง
เพื่อที่จะกระตุ้นการใช้จ่ายของประชาชน
โดยจะเป็นวงเงินที่ให้ซื้อสินค้า

เพื่อมาหักลดหย่อนภาษีได้
ตามที่ภาคเอกชนเรียกร้องนะครับ
อกจากนี้ยังมีโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่
ซึ่งจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงต้นปีหน้า
รวมถึงมาตรการภาษีเงินได้นิติบุคคลอื่นๆด้วยนะครับ
โดยของขวัญปีใหม่นี้กระทรวงการคลังเขาบอกมาแบบนี้
บอกว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ประชาชน
ที่ไม่เคยประกาศใช้มาก่อน
อะหนึ่งกระทรวงแล้วกระทรวงพาณิชย์ครับ
เอาสินค้าต่างมีคุณภาพมาลดราคาพิเศษเพียบเลย
ลดราคาให้ประชาชนได้จับจ่ายซื้อของกัน
ช่วงเทศกาลปีใหม่ทั่วประเทศเลยนะครับ
ส่วนกระทรวงอุตสาหกรรมก็มีมาตรการ
ในการออกสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำวงเงิน สามหมื่นสองพันสามสิบ ล้านบาท

เพื่อที่จะมอบให้กับประชาชนและผู้ประกอบการ
ใช่ค่ะส่วนทางด้านกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

เราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่
ก็จะให้สิทธิ์อีกสองล้านห้อง
แล้วก็เดินทางได้ช่วงปีหน้าค่ะ
ไรมาสแรกเลยตั้งแต่มกราจนถึงเมษายน
วงเงินตรงนี้ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ล้านบาท

ส่วนใครที่ชอบการท่องเที่ยวตามที่เที่ยวธรรมชาติ
ก็มีข่าวดีจากรัฐมนตรีว่าการ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะ
นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีลูกท็อป
เปิดเผยว่าในช่วงปีใหม่นี้กระทรวงทรัพย์เนี่ย
จะเปิดอุทยานแห่งชาติทุกแห่งให้ประชาชนเข้าฟรี

ก่อนที่จะเข้าอุทยานนะครับ
มาตรการของขวัญปีใหม่ต่างต้องติดตามหลังการประชุมคอรมออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราก็ต้องไปสอบถามทางคุณอนุทินด้วยเหมือนกัน
จริงเรื่องนี้ยังไม่มีข้อสรุปนะ
จะต้องมีการเสนอในที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่

เดี๋ยวเขาจะประชุมกันสอบคอชุดใหญ่วันศุกร์

แต่เพราะเมื่อวานก็มีการประชุมของฝ่ายงานด้านสาธารณสุขกันเนาะพิจารณากันในเรื่อง
แต่เอาจริงพอมันมีเรื่องนี้ออกมาทางผู้ประกอบการเองเนี่ยเขา

เพราะว่าอย่างนายกสมาคมโรงแรมไทยเนี่ยนะคะนางมาริสาสุโกศลหนุนภักดีเนี่ย
ออกมาบอกเลยว่าโอ้โหตอนนี้นะผู้ประกอบการได้รับผลกระทบแล้ว

แล้วก็มีการยกเลิกการจองห้องพักไปแล้วด้วยส่วนหนึ่ง
เหรอครับ ใช่ทีนี้ทางรัฐบาลเองเนี่ย
ทบทวนเรื่องเกี่ยวกับการสั่งปรับมาตรการอีกครั้งหนึ่ง

เมื่อเช้าก่อนเข้าประชุมคอรมอลก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อเนอะ
ใช่ค่ะก็บอกนะคะบอกว่าได้ให้กรมควบคุมโรคหามาตรการ
เพราะว่าอยากให้เกิดผลกระทบกับผู้ประกอบการ

แต่อย่างหนึ่งต้องดูแบบผลกระทบแบบครบทุกมิติเลยนะ

แล้วสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญมากเลย

ต้องมาเป็นที่หนึ่งเลยเรื่องความปลอดภัยนะฮะ
ถูกต้องแล้วอย่างวันนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในบ้านเรา
อีกเก้าสิบเจ็ดคนอะก็ต้องมีการเพิ่มมาตรการการระมัดระวังมากขึ้นด้วย
เดี๋ยวฟังเสียงคุณอนุทินหน่อยนะคะ
ถ้ายิ่งได้รับเข็มสามมันก็มันก็จะเอาอยู่นะครับ

เพราะว่าตอนนี้มันเป็นสายพันธุ์ที่มันเพิ่งเพิ่งมามาคุกคามพวกเราอะนะครับ
เพิ่งมาตอนแถว กลางเดือนพฤศจิกายน
มาถึงประเทศไทยก็แถวต้นเดือนธันวาคม
แต่เห็นไหมว่าเนี่ยมันผ่านไปแค่ยี่สิบวันเนี่ย
ก็ขนาดเราจำกัดการ
หมายว่ายังไม่ได้เปิดเต็มรูปแบบ
เนี่ย ก็ ดักได้ไว้หลายคนแล้ว

แต่มันก็ต้องยอมรับว่าที่มีหลุดไปก็มีนะ
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยถามไง
ถามคุณอนุทินคะจะยกเลิกเลยไหม
รับนักท่องเที่ยวจากประเทศเสี่ยงยกเลิกไปก่อนเลยไหม
ซึ่งเรื่องนี้คุณอนุทินบอกว่าเดี๋ยวจะพิจารณาอีกรอบนึงนะ
แต่ว่าที่ต้องเคลียร์เนี่ยต้องเคลียร์อันดับแรกเลย
คือนักท่องเที่ยวค้างท่อเดิม คืออะไรล่ะ เออ

ถ้าไม่ติดเชื้อก็ออกไปเที่ยวในที่ต่างได้

นี่คือคนที่ค้างท่อเดิมที่คุณอนุทินบอก

พอมาถึงเนี่ยพักโรงแรมไอ้ที่คืนเดียวเป็นเพราะอะไร
เพราะว่าไม่ต้องคือไม่ต้องรอไม่ต้องมีการกักตัว
แต่ว่าพักหนึ่งคืนเพื่อรอผลการตรวจโควิดไง
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนี้คุณอนุทินบอกว่า
ต้องปรับเปลี่ยนมาตรการให้มันเข้มงวดมากขึ้น
ประชาชนต้องปลอดภัยแล้วก็ต้องลดความเสี่ยงในทุกมิติ
ไม่เกิดผลกระทบกับระบบเศรษฐกิจด้วย
คุณอนุทินบอกด้วยนะคะบอกว่าไม่ใช่แค่หลังปีใหม่นะ
ที่จะคุมเข้มมาตรการเนี่ยแต่ว่าหลังจากนี้
คนไทยจะต้องระมัดระวังตลอดเวลาเลย

ต้องเร่งฉีดกระตุ้นให้มากที่สุดให้เร็วที่สุด

เพราะว่าสายพันธุมิครอนแพร่เชื้อได้เร็ว
ความรุนแรงจะเท่ากับเดลต้าไหม

คุณอนุทินบอกว่าเราก็ต้องใช้ชีวิตแบบ
ไม่ตื่นตระหนกมากเกินไปแต่ต้องระวังอย่างสูงสุดครับ

ว่าไม่จำเป็นต้องล็อกดาวน์ไม่จำเป็นต้องปิดประเทศ
ยังนะยังไม่ จำเป็นถ้ามาถึงตอน นี้ยังนะฮะ ยังค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ต้องมีการประชุมฟังเสียงจากหลายฝ่ายแหละ
แล้วก็จะพยายามหลีกเลี่ยงมาตรการที่จะสร้างความเดือดร้อน
ลอกนี้มันไม่ใช่การวัดฝีมือการทำงาน

เพราะว่าเวลาที่คุณอนุทินจะตัดสินใจอะไรเนี่ยนะ
นึกถึงประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
แล้วก็บอกด้วยนะว่าเอาจริงไม่ได้ตัดสินใจคนเดียว
ไม่ได้ตัดสินใจตามอารมณ์ความรู้สึก
แต่ว่าเอาคนไทยเนี่ย
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเรื่องความปลอดภัยของคนไทยนะคะ
หรืออาจจะปรับเปลี่ยนมาใช้ระบบการกักตัว เจ็ด วันก่อน
แล้วถึงจะค่อยเดินทางท่องเที่ยวกันได้

ต้องดูว่าความชัดเจนมันจะออกมาจากสบคชุดใหญ่เนาะวันศุกร์ นี้นะครับ ใช่ค่ะ ค่ะ